อันนี้คือซุดจากธรรมชาติใช่ไหม
แต่ข่าวที่จะเล่าให้คุณผู้ชมฟังต่อไปนี้

คือคุณผู้ชมที่ดูข่าวเที่ยงไทยรัฐของเราอยู่เนี่ย
ร้องเรียนผ่านมาบอกว่าเนี่ยอยากให้ไปดูหน่อย
เรื่องนี้จริงมันเกิดขึ้นแต่ปลายปีที่แล้วแล้วนะคะ
บ้านของพี่เขาแล้วคิดดูสิคุณผู้ชมเวลาตอกเสาเข็มอะ ตึ้งตึ้งตึ้งแบบเนี้ย โอ้กระเทือน เลยอะ
แล้วเห็นไหมกำแพงร้าวกระเบื้องแตกเอ๊ะบ้านฉันโครงสร้างบ้านฉันจะเป็นอะไรไหม
นี่ค่ะเราไปดูถึงบ้านเลยนะคะคุณพิชยาภาโปร่งเสงอายุยี่สิบแปดปีเนี่ย
เป็นเจ้าของบ้านทาวน์โฮมสองชั้นอยู่ที่หมู่บ้านแถวแถวถนนเลี่ยงเมือง
นนทบุรีที่จังหวัดนนทบุรีเนี่ยนะคะเขาก็บอกกับทีมข่าวไทยรัฐ
บอกว่าเนี่ยเทศบาลนครนนทบุรีไปว่าจ้างบริษัทเอกชน
ผู้รับเหมานั่นแหละให้มาทำโครงการก่อสร้างโรงเรียน
เทศบาลนครนนท์สองวัดธินกรนิมิตร ทีเนี้ยพิกัดตรงที่จะสร้างโรงเรียนน่ะ
อยู่ติดกับบ้านคุณพิชยาภาเลย แล้วผู้รับเหมาอะตอกเสาเข็ม
เขาทำโรงเรียนไงดอมโรงเรียนอาคารเรียนมันก็หลายชั้นถูกไหม
โครงสร้างก็ต้องแข็งแรงเราก็เข้าใจแต่ดูสิ
นี่คือตอกเสาเข็มแบบนี้ ตึ้งตึ้งทีเนี่ยบ้านเธอสะเทือนเลย
กำแพงปูนพื้นกระเบื้องตรงที่เธอไปต่อเติมห้องครัวก็แตกร้าว
อันนี้คือเรื่องเสียงเรื่องโครงสร้างไม่พอนะฝุ่นค่ะคุณผู้ชม
ฝุ่นละอองจากการก่อสร้างเนี่ยมันหล่นใส่บ้านเธอหล่นใส่รถเธออุ้ย
ดูอันนี้ไม่ใช่รถจอดนานเป็นปีนะจ๊ะที่เห็นอยู่แบบนี้ค่ะ
แค่จอดข้ามคืนมันก็เป็นแบบนี้แล้วอะ ครับ
แล้วทนได้ยังไงคุณผู้ชมตั้งแต่พฤศจิกาปีที่แล้ว นั่นน่ะสิ
จนถึงตอนนี้ค่ะซึ่งคุณพิชยาภาบอกนะว่า
จ้างช่างมาต่อเติมโซนตรงห้องครัวเนี่ย
หมดตังค์ไปเจ็ดแสนกว่าบาทเพราะว่ามันได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างนี่แหละ
ทีนี้ก็ทำเรื่องแจ้งไปยังบริษัทรับเหมาแล้วนะจะให้ฝั่งผู้รับเหมามาคุยกัน
แต่เรื่องมันเงียบไปทีนี้หลังจากนั้นเนี่ย
ผู้รับเหมาก็มีการติดต่อมามาคุยจะชดใช้ค่าเสียหายต่างให้
เธอเรียกเลยเจ็ดแสน แต่ทางผู้รับเหมาต่อรอง ครับ
โอ้โหเจ็ดแสนเลยเหรอเหลือสี่แสนได้ไหม อืม
กับสามีบอกว่าไม่เอาอะไม่ยอมสุดท้ายไปตกลงกันที่ตรงไหนรู้ไหม
ตัวเลขกลมอยู่ที่หกแสนแต่ฝั่งของผู้รับเหมาบอกว่า
ขอผ่อนสามงวดได้ไหมเธอไม่ยอมอะ
กลัวว่าถ้าเกิดว่าโอเคยอมไปเกิดจ่ายมางวดเดียว
ที่เหลือไม่จ่ายจะทำยังไงจะเชื่อใจได้ยังไง
เอกสารสัญญาอะไรไม่มีเลยแค่พูดปากเปล่าอะค่ะ
ทีนี้สามีก็เลยร้องไปที่สารปกครองกลางตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าจะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหาย
แต่ว่าตอนนี้รอสารก่อนเรียกคู่กรณีมาไกล่เกลี่ย
ยังไม่มีวันที่กำหนดชัดเจนเลยนะมันเดือดร้อนขนาดไหนฟังความรู้สึกเธอหน่อยค่ะ
ขอผ่อนเป็นสามงวด อ่า พอขอผ่อนเป็นสามงวดเสร็จ
ก็ถ้างวดแรกเขาจ่ายงวดสองเขาไม่จ่ายล่ะ
เราจะทำยังไงใช่ไหมคะเขาไม่มีหลักประกันอะไรมาให้เราเลยนะคะ
บ้านซุดนะคะอย่างแรกเลยฝุ่นฝุ่นนี่จะเห็นจากซิงค์ได้เลย
คือเปิ้ลทำครัวไม่ได้นะ
ก็ต้องไปทำเตาปิกนิกที่อยู่ด้านหลังอะ คือเราทำครัวทำเคาน์เตอร์แล้วเราไม่สามารถทำได้ฝุ่น
เสียงตอนเช้าเนี่ยแปดโมงเอาแล้วทุบทุกวันทุบดังมากอ่าแล้วก็ควันควันจากรถแมคโครที่เขาขุดเหม็นมากค่ะแล้วก็ฝุ่นมาทุกวันเลยค่ะ โอ้โ ห ดูสิก็เข้าใจเธอ นะจะให้ทำกะเพราคลุกฝุ่น ก็ไม่ ได้ ต้องมา ตั้งเตาแก๊สปิกนิกแล้วก็ทำแบบนี้อุตส่าห์เสียตังค์ทำครัวมานะคะ แต่คุณผู้ชมเรื่องนี้จริงๆมันก็ต้อง โอ้โฮ ครับแปดเดือนที่ แล้วค่ะ พฤศจิกาย น เมื่อ สองพัน ห้าร้อยหกสิบ เออ
ฟังทั้งสองด้านแหละ ฟังทางฝั่งผู้เสียหายไปแล้วใช่ไหมเราก็อยากรู้ในมุมของผู้รับเหมาด้วย เออเราพยายามติดต่อ เออเขาว่าไง
บริษัทรับเหมาจะให้ชี้แจงแต่ทีนี้ติดต่อไม่ได้
แล้วพอติดต่อไม่ได้เราก็คิดว่าเราก็อยากฟังทางฝั่งผู้รับเหมา
เราก็เลยเดินทางไปถึงสถานที่เลยค่ะแต่ว่าเขาไม่อนุญาตให้เข้าพื้นที่
ดังนั้นถ้าเกิดว่าฝั่งผู้รับเหมาดูข่าวเที่ยงไทยรัฐอยู่
อยากจะชี้แจงอยากจะอธิบายติดต่อมาได้ให้พื้นที่แล้วก็ยินดีมากนะคะ
คุณน้ำแข็งคุณผู้ชมเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยจริงเกิดขึ้นใกล้ตัวผมเลยนะ
เพราะว่าคนที่บ้านเนี่ยก็มีบ้านอยู่แล้วบ้านข้างเขาจะต่อเติมบ้าง
สิ่งที่ต้องเจรจาคือระหว่างที่มีการก่อสร้างเนี่ย คุณจะต้องให้ค่าเจ้าของบ้านนะ เออ
ที่ไม่ได้ก่อสร้างนะบ้านที่อยู่ติดกันเนี่ยย้ายไปอยู่ที่อื่นก่อนก็ได้เหมือนกัน
เช่นออกเงินค่าไปเช่าคอนโดก็ได้ เออเพราะไม่งั้นเนี่ยผลกระทบมันมาแบบนี้ไง อ๋อ
ทั้งเสียงทั้งมลภาวะต่างแล้วบ้านซุดอีกนะฮะ
จริงกรณีแบบนี้เนี่ยจะขออนุญาตก่อสร้างมันจะต้องไปแจ้งทางโยธาเขตไง
แล้วเขาจะมีเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆด้วยนะคะเดี๋ยวรอดูว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไงนะคะคุณผู้ชม